ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
มูไนท์ เอาละครับคุณผู้ชม
ของดีที่เด็ดในวันนี้นะฮะอยู่ที่วัดหนองเพียนอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
วัดนี้นะฮะมีของดีที่วิหารหลวงพ่อคำนะครับ
บอกก่อนนะครับว่าศักดิ์สิทธิ์มากๆนะฮะใครมาขออะไรก็แล้วแต่
เขาบอกว่าสมหวังเกือบทุกราย
แต่พอสมหวังสำเร็จปุ๊บเขาแก้บนด้วยวิธีอะไรพี่รู้ไหม

ก็ถือว่าเป็นเรื่องแปลก นะฮะ

ของดีทีเด็ดวันนี้เป็นเสียงร่ำลือของชาวบ้านในพื้นที่อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
ที่ว่ากันว่าเด็ดจริง ศักดิ์สิทธิ์มากๆนั่นคือ
หลวงพ่อดำพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ภายในวิหารวัดหนองเพียน
ซึ่งหากใครมาบนบาน มักจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนา
ซึ่งบอกต่อๆกันอีกว่า
หลวงพ่อดำท่านชอบเสียงดังๆ
ชอบเสียงเพลงชอบความบันเทิง
เลยมักจะมีผู้คนจากทั่วสารทิศมากมาย
มาแก้บนท่านด้วยวิทยุทรานซิสเตอร์
ครั้งหนึ่งนับร้อยร้อยตัว
เพื่อเปิดเพลงให้ท่านฟังตลอดทั้งวัน
ถึงขนาดกองเต็มหน้าตักเลยทีเดียวครับ

แวกบ้านนี้ล่ะลูกชายป่วยไม่มีสาเหตุ

คนไข้ก็ทรุดลงทรุดลงหมอบอกให้ทำใจแหละ
นี่ก็ที่พึ่งสุดท้ายก็มากราบหลวงพ่อดำ
ขอพรหลวงพ่อดำขอให้หาย
ถ้าหายจะให้คนที่ป่วยอะมาบวชเณร
แล้วก็จะหาหนังมาฉายถวาย

คนไข้ก็ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นหาย

พระครูพิพัฒน์สุวรรณาภรณ์
หลวงพ่อชัยเจ้าอาวาสรูปปัจจุบัน
เห็นชอบพร้อมใจกันสร้างวิหารหลวงพ่อดำ
และอัญเชิญหลวงพ่อดำขึ้นประดิษฐาน
อย่างที่ได้เห็นในปัจจุบันครับ

นอกจากเรื่องของโชคลาภแล้ว
หลายๆคนยังเข้ามาบนบานเรื่องต่างๆอีกมากมาย
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ

เรื่องขอให้ของมีค่าที่หายไป
ได้กลับคืนมาก็มีครับ
ตอนก่อนหลวงพ่อดำเนี่ยก็เป็นพระพุทธรูป

และช่วงที่กำลังปั้นอยู่นั้นก็มีญาติโยม
มีจิตศรัทธาเอาสมเด็จวัดระฆัง

แล้วก็เกจิในสุพรรณนี่มาถวาย

ญาติโยมที่มีทุกข์มีร้อนอะไรที่

มาอธิษฐานขอพรหลวงพ่อดำ

บอกหาของดังๆมาหลวงพ่อชอบเสียงดังๆ
ก็เลยคิดเอาวิทยุมาถวาย
เพราะวิทยุมัน หาง่ายและก็ไม่แพงมาก
และญาติโยมรู้ก็มาก็มาบนในฐานถ้าสำเร็จ
แล้วก็จะเอาวิทยุมาถวายก็ประสบความสำเร็จกันส่วนมาก

เคยถูกหวยก็ทำมาค้าขายดี
ลูกสาวเขาพลอยหาย พลอยหายราคาสองล้านอะ

โดนจิตโดนใจให้ให้หลานน่ะเจอพลอย
พอช่วงสองโมงสองโมงเช้าลูกโทรบอกว่าเจอพลอยแล้ว
จากเสียงร่ำลือที่ดังไปไกลครับ

เมื่อมีผู้คนมาถวายวิทยุทรานซิสเตอร์มากขึ้นมากขึ้น
ทางวัดจึงต้องนำไปแจกให้ชาวบ้านใช้บ้าง
จนระยะต่อมากลายเป็นเหมือนวัตถุมงคลประจำวัดไปเลยทีเดียวครับ
ซึ่งเชื่อกันว่าหากใครได้ไปเปิดฟังขณะค้าขาย
จะทำมาค้าขึ้นขายดิบขายดี

ควรเป็นเพลงลูกทุ่งสนุกสนุกนะครับ

พวกแม่ค้าที่เขาไปเปิดขายของขายอะไรเงี้ยการค้าขายก็จะดีขึ้น

และอยู่คู่กับคนไทยมาโดยตลอด
ซึ่งสิ่งของที่จะนำมาแก้บนนั้น ก็ขึ้นอยู่กับผู้ขอ
หรือบางทีก็ขึ้นอยู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราไปขอว่ามีชื่อเสียงด้านใดบ้าง
แต่ก็ไม่ใช่ว่าบนบานขอพรไปแล้วจะไม่ต้องทำอะไรนะครับ
อยากให้ได้ผลโดยเร็ววันก็ต้องลงมือทำด้วยนะครับ
และก็อย่าลืมครับทำอะไรก็แล้วแต่ต้องตั้งอยู่ในศีลในธรรม
สิ่งที่หวังไว้ก็จะสมดังหวังอย่างแน่นอนครับ
ถือว่าเด็ดยกกำลังสองนะครับเพราะนอกจากจะมาถวายวิทยุท่านแล้วเนี่ยนะฮะ

กลับไปบูชาได้อีกด้วยที่สำคัญนะฮะอย่าลืมนะครับว่า
ท่านชอบฟังเพลงลูกทุ่งถ้าหากไปแก้บนนะฮะ
ก็เปิดเพลงลูกทุ่งให้ท่านฟังด้วยแล้วกัน เอาละครับ
ช่วงหน้าต้องห้ามพลาดเรามีแขกรับเชิญอีกหนึ่งท่าน
ซึ่งเป็นการทำบุญแบบใหม่พี่